ภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้วันนี้

ก่อนหน้านี้เรานำเสนอเกี่ยวกับยุทธศาสตร์

สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้นั่นก็คือ

เพื่อไปทำความเข้าใจกับประชาชน
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ

และตากใบ มีการปรับกำลัง
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ใหม่
ด้วยการจัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจ

และสั่งยุติการปิดล้อมตรวจค้นขนาดใหญ่

และเดินหน้าเข้าหาประชาชน

ยังได้สั่งให้นำแพทย์ทหาร
ลงพื้นที่ไปปฏิบัติงาน

หมอเดินเท้าเข้าหาชาวบ้าน

ซึ่งแน่นอนว่าแม้ระยะแรก
อาจยากลำบากแต่เมื่อการสร้าง

และเจ้าหน้าที่รัฐว่าการเข้าหา

จึงเป็นที่มาของการวางยุทธศาสตร์

เกาะติดประชาชนพื้นที่

นับเป็นคัมภีร์หลักที่ถูกยึด
และนำมาปฏิบัติจนถึงปัจจุบัน

แล้วคนยังมีความรู้สึกที่ไม่ไว้วางใจ

หรือไม่รู้ตัวที่เกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับ
เพราะช่วงนั้นก็มีเหตุการณ์ในเรื่องกือเชะ
มีเหตุการณ์ในเรื่องของตากใบเกิดขึ้น
ช่วงแรกประชาชนเนี่ย ปฏิเสธ อำนาจรัฐที่ลงไป
ผมเองได้ใช้ความพยายามในการที่จะเข้าไปพบปะประชาชน หลายครั้ง
ใช้ความพยายามในการที่จะทำความเข้าใจกับประชาชน
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ถ้าเราได้มีโอกาสพบกับเขาแล้วก็ได้อธิบาย
ในสิ่งที่เขามีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน

ผมว่าตรงนี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญ
ในการที่จะทำให้เราสามารถจะก้าวเดินไปในสเต็ปต่างๆได้
สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงที่สามารถพิสูจน์กลุ่ม
และฝ่ายผู้ก่อเหตุในพื้นที่ได้แล้ว
พลเอกสนทิเน้นย้ำคือการศึกษาถึงประวัติศาสตร์
ศึกษาวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่
เพื่อให้มีข้อมูลครอบคลุมถึงสภาพปัญหาต่าง
ตามหลักปฏิบัติของงานกิจการพลเรือน
ถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันผมคิดว่าอะไรต่าง
ก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาตรงนั้นได้
คงไม่มีใครที่อยากปฏิเสธความช่วยเหลือ
ที่ เรามีความตั้งใจที่อยากจะเข้าไปช่วยเหลือเขาจริงๆได้
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเข้าใจพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะเราต้องให้เห็นเขาเป็นเพื่อนกับเรา
อย่างเช่นถ้าพี่น้องประชาชนที่ เป็นผู้ที่สูญเสีย
อย่างในพื้นที่มีพี่น้องประชาชนที่สูญเสียคนรัก
สูญเสียครอบครัวสูญเสีย ลูกหลาน
เราจะต้องนำความสูญเสียของเราเช่นกัน
เพื่อให้เขาได้เข้าใจว่า เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย
ไม่ใช่เป็นผู้ที่มากระทำ

เมื่อเราเข้าไปถึงบ้านเขาแล้วเนี่ย
ความประทับใจครั้งแรกเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ถ้าเราลงรถไปถึงเหมือนจะปิดล้อมบ้านเขาเนี่ย
มันก็สร้างความ อึดอัดให้กับเขา

ดังนั้นถ้าเราเข้าไปในหาคนที่เขาเคารพนับถือ
เอาการแพทย์เข้าไปเอาการพูดคุยเข้าไป
เริ่มจากคนที่เขารัก

แม้แต่บางครั้งเราอาจจะไม่มีกำลังพลที่พูดภาษายาวีได้

ผมก็เจอเจอสถานการณ์มาช่วงแรก ๆ ที่ไม่ตอบรับ
เดินไปที่ร้านค้าเขาก็ไม่ขาย อาหารไม่ขายน้ำไม่ขายอะไรเลย

ไม่ตอบรับ แต่เราใช้เวลา
กองทัพบกในยุคของพลเอกสนธิจึงเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่
และส่งกำลังพลจำนวนมากลงปฏิบัติงานในพื้นที่
เพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
และนโยบายสำคัญแยกปลาออกจากน้ำ
แยกผู้ก่อเหตุรุนแรงออกจากมวลชนให้ได้
จนสามารถแยกกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ในระดับที่น่าพอใจ
และยังเป็นยุคที่กองทัพมั่นใจว่า
กำลังต่อสู้อยู่กับกลุ่มใดทำให้สถิติในการก่อเหตุเริ่มลดลง
และนำไปสู่การสารต่อของผู้บัญชาการทหารบกคนถัดไป
กับการจำกัดพื้นที่ของผู้ก่อเหตุ
และนำกำลังภาคประชาชนและผู้นำศาสนา
เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม